ส่วนเรื่องนี้ใครที่เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวมีสัตว์เลี้ยงอะค่ะนะคะก็ขอให้ดูข่าวนี้หน่อยบางทีเนี่ยมันไปกินอะไรแล้วมันก็เกิดการไม่สบายตัว
พอมาเอ็กซเรย์ดูสิ่งนี้น่ากลัวจริงๆคุณผู้ ชมคะ อันนั้นคือมุ้งลวดนะคะ มันไปอยู่ในท้องแมวคือแมวตัวนี้มันกินมุ้งลวดเข้าไปมันก็เลยท้องท้องใหญ่ทีเนี้ยเราก็กินอะไรไม่ได้พอ กินอะไรไม่ได้ อะไรอะครับ ฮะ
ก็เกิดการไม่สบายตัวกินไม่ได้ถ่ายไม่ออกนะคะเพจหมอต้าเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้นะคะบอกว่าเจอแมวกินอะไรไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วถ่ายไม่ออกแล้วตัวมันก็ผอมมาเรื่อยๆรักษามาหลายที่แล้วก็ไม่ดีขึ้นฮะ
พอมาถึงที่เนี่ยหมอจับเอ็กซเรย์ปรากฏว่าในกระเพาะของมันเจอสิ่งนี้ค่ะนะคะ มุ้งลวดจำนวนมากอัดอยู่ในกระเพาะอาหาร ตอนนี้ออกจากห้องผ่าตัดแล้วนะคะ อยู่ในตู้ ไอ ซี ยู ก็ต้องติดตามอาการเป็นระยะระยะนะคะ
โอ้โหพอเพจนี้นะคะพอมีการโพสต์เรื่องนี้ลงไปคนแชร์กันเยอะเลยนะคะแล้วก็คอมเมนต์กัน เต็มไปหมดเลยบอกว่าแมวที่บ้านก็ชอบกินมุ้งลวดแบบนี้เลย อ้าว
แล้วแมวเนี่ยบางตัวมันก็จะกินอะไรที่เราคิดไม่ถึงเหมือนกันนะคะอะไรที่มันที่มันถึงตัวมันได้เนี่ยอย่างเช่นหนังยางรัดถุงแกงอย่างเงี้ย ครับ
บางตัวก็ไปแทะไม้กวาดแม้แต่นะคะแม้แต่เข็มเย็บผ้าหรือถุงเท้าเนี่ยบางทีเขายังไปเจอในตัวแมวเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ใครที่เลี้ยงแมวนะคะก็คงจะต้องระมัดระวังพวกนี้มันไม่รู้ ของให้ดี
เออมันไม่รู้ว่ามันก็กินกินไป หมดเลยนะคะภาวะกินสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้นในสัตว์โดยเฉพาะแมวและหมานะคะครับ
สิ่งแปลกปลอมพวกนี้เวลามันกินเข้าไปก็จะทำให้หลอดอาหารระคายเคืองแล้วเข้าไปอุดตันทางเดินอาหาร
ก็ไม่สบายตัวกินอะไรไม่ได้ที่กินเยอะเข้าไปมากที่สุดเนี่ยเขาทำสถิติมานะคะ
ก็คือกระดูกขนมและไม้เสียบลูกชิ้นคุณผู้ชมคือมันก็คือของที่มันอยู่ในบ้านเรานี่แหละนะคะ
ถ้าสัตว์เลี้ยงมีพฤติกรรมแบบนี้นะคะหรือว่าถ้าเจอสิ่งแปลกปลอมติดอยู่ที่ปากของมัน
คุณหมอแนะนำบอกว่าอย่าดึงออกเองนะคะพยายามทำให้มันอาเจียนหรืออาจจะทำเอ่อคือ
ถ้าเราดึงออกเองเนี่ยอาจจะทำให้กระเพาะหรือลำไส้ฉีกขาดได้ต้องไปหาหมอเอ็กซเรย์ให้เร็วที่สุดค่ะ
วิธีการรักษาก็ต้องจากแพทย์ผู้ชำนาญ
อันนั้นจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดสำหรับพวกมันนะคะ เนี่ยค่ะ